คุณค่ะคนนี้เลยบอกเลยว่าสวยอินเตอร์โอ้ยแซ่บมากเลยนะคะคุณ
ช่วงนี้นี่แบบแซ่บจริงนะเห็นภาพ
มีข่าวคราวนะคะว่าเธอนั้นมีเอเจนซี่ถึงสองเอเจนซี่
มาติดต่อทาบทามเธอ ล่าสุดนั้นเธอตัดสินใจบินไปค่ะคุณไป เซ็น สัญญาค่ะค่ะ ไป ไหนคะ
จะไปเซ็นสัญญา แล้ว แต่ ว่าที่ไหนเนี่ยขออุบรายละเอียดไว้ก่อน เลยนะคะคุ้ ณ โอ้ตายแลว
ปูปายาเนี่ยฮอตจริงเลยเตรียมตัวขึ้นแท่นนางเอกระดับอินเตอร์อีกคนแล้วค่ะ
มีกระแสข่าวว่าความสวยและความสามารถนั้นไปเตะตาเอเจนซี่นะคุณ
ล่าสุดนะคะเธอเผยว่าตัดสินใจเตรียมบินไปเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ระดับดังเลยนะคะ

แต่ว่าขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อนนะคะ เมื่อได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วก็จะมารีบแจ้งข่าวให้ทราบค่ะ

แต่อันนี้ก็คือข่าวดีที่ว่าก็คือน่าจะ say yes

น่าจะมกราเดี๋ยวก็รู้ค่ะแต่ก็ไม่ละทิ้งงานเมืองไทยนะคะ

ก้าวเขาเป็นนางแบบระดับโลกอะไร ไม่ยัง
ยังยังแค่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเองค่ะ
ก็จริงมันเป็นความสุขของปูที่ได้ทำอะไรแบบนี้
แล้วก็ชอบหาประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเองอยู่แล้ว
แล้วก็มันเป็นการเรียบเรียงประสบการณ์

การที่เรารู้ว่าคนอื่นนอกจากประเทศไทยมองเรายังไง
และการที่เราได้ เริ่มอะไรใหม่ๆมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดแล้วคุณ จะไม่พลาด